สวัสดีครับกีฬาในช่วงเที่ยงนะครับ
มาดูควันหลงของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์โลก
รอบที่สองเมื่อวานนี้นัดแรกนะครับก็แพ้ต่อทีมชาติแคนาดาไปสุดมันเลยนะครับ
หนึ่งต่อสาม เซตก็ต้องมาตามกันต่อนะครับวันนี้จะดวลกับทางทีมชาติเยอรมนีนะครับ
วันนี้รอบสองนัดแรกใส่ F นะครับไทยแพ้แคนาดาหนึ่งต่อสามเซต
สกอร์ก็สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม
แล้วก็ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า นะครับ พิมพิชยากกรำทำแต้มสูงสุดให้ไทย ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ
ตามด้วยอัชราพรคงยศ สิบหก คะแนนจากความพ่ายแพ้นัดนี้นะครับ
ก็ทำให้ทีมชาติไทยแต้มหายไปสิบคะแนนนะครับจากสองร้อยยี่สิบเก้า
ลดลงมาเหลือสองร้อยสิบเก้าคะแนนนะครับก็หล่นจากอันดับสิบสามของโลก
ลงมาอยู่ที่อันดับสิบสี่ของโลกนะครับหลังเกมทางโค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้สอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่า
แคนาดานั้นสามารถรับมือการเล่นของไทยได้ดีนะครับแล้วก็ใช้เกมโต้กลับที่ยอดเยี่ยม
ประกอบกับการที่ผู้เล่นของแคนาดารูปร่างสูงนะครับทำให้แต่ละลูกที่ประเคนมาให้
ให้สาวไทยก็ต้านไม่อยู่นะครับส่วนการพบกับเยอรมนี
เป็นอีกทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับทางแคนาดานะครับ
ไทยต้องพยายามเค้นรูปแบบแล้วก็ขีดความสามารถออกมาให้ได้นะครับ
ส่วนทางเพียวอัชราพรนะครับบอกว่าเกมนี้ไทยออกตัวได้ช้า
ก็มาจากสภาพร่างกายเพราะว่าเจอศึกหนักมาสองสนามนะครับ
แล้วก็ต้องยกให้ทางแคนาดาที่ตั้งใจมาแก้เกมทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับ
ไทยอาจจะหลุดฟอร์มของตัวเองไปค่อนข้างเยอะ
เขาคือเขาตั้งใจที่จะมาแก้เกมเราแบบอย่างดีมากๆ คือแบบตั้งใจที่จะมาเอาแมตช์นี้เลยอะ
เพราะว่าด้วยความที่ วี เอ็น แอล เขาก็คือแพ้เราไปใช่ไหมคะ
หนูว่าทุกๆทีมก็คือเขาพยายามแก้เกมเราคือถ้าเกิดเขาเอาชนะเราได้
เขาก็คงแบบประสบความสำเร็จแล้วอะณตอนนี้นะคะ
หนูก็รู้สึกว่าเขาทำการบ้านมาได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วบวกกับที่เรา
วันนี้เราอาจจะแบบหลุดฟอร์มตัวเองไปค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้รอบสองนัดที่สองนะครับ
ไทยจะเจอกับทางเยอรมนีสองทุ่มนะครับดูสถิติห้าครั้งหลังสุดต้องบอกว่า
ไทยนั้นชนะสามครั้งแล้วก็เยอรมนีชนะสองครั้งนะครับ
แต่ว่าสองครั้งล่าสุดที่ไทยดวลกับทางเยอรมันเนี่ยเป็นไทยที่เอาชนะไปได้นะครับ